ขวัญอุสามณีช่วงนี้แบบว่าเลิศเชิดเลยนะคะ
แต่ว่าไม่โสดนะจ๊ะได้ข่าวมาใหม่นะคะเดี๋ยวจะเมาให้ฟัง
แต่ขอเมาส์อะไรนะ มีแฟนใหม่เร็วจัง
คนสวยเธอปล่อยว่างได้ไงอะ

เขาบอกว่าสีฟ้าย่านวิภาวดีก็ พี พี ที วี นั่นแหละค่ะ
ต่อกันมาว่าค่าซื้อค่าตัวนะสูงถึงสี่สิบล้านทีเดียว
โอ้โหคุณเนื้อหอมขนาดนี้จะไม่ถามถึงเรื่องหัวใจก็ไม่ได้
เพราะลือกันหนาหูนะคะว่ากำลังจะซุ่มรักกับไฮโซหนุ่มดีกรีทายาท
เจ้าของสุขภัณฑ์รายใหญ่ด้วยนะเออไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะคะ
แล้วเรื่องที่ว่าแฟนใหม่ของอดีตหวานใจคุณก๊อฟพิชยะชื่อขวัญเหมือนกันเลย
เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ค่ะคนชื่อขวัญสวยทุกคน เราไม่ซีเรียสอะไรตรงนี้ ใช่ไหมครับ แม่ ค่ะอืมได้ติดตามข่าวบ้างไหมคะ ไม่นะคะมี คนใหม่ไหมคะหรือยังไง ไม่ มีข่าวกับแบบ ยังค่ะก็มีมี
มีพี่ที่แบบก็ค่อยคุยค่อยศึกษากันไป

ทายาททายาทสุขภัณฑ์
ไม่ค่ะพี่บาทพี่บาทเป็นพี่ที่สนิทกันค่ะใช่
มีการแบบพัฒนาอะไรไหมคะ?

พี่บาทก็พี่บาทรู้จักนานแล้วค่ะ
เพราะว่าพี่บาสมาดูแลเรื่องสุขภัณฑ์ที่บ้านให้
ยังไม่ศึกษาใครค่ะ ศึกษาตัวเองก่อน ฮัลโหลฮะไม่รู้ แล้วตัวเขาแล้วตัวเขาเองโสดไหมคะ แหมถามว่าโสดไหมก็ตอบแบบไม่เต็มปากจริงๆนะคะพี่ไบร์ทก็สนิทกันมานานอุ้ยแอบส่องในอินสตาแกรมงานดีอยู่นะคะคุณ บอก เลย อืม แต่พอเรามีคน
เรามีความรักนะตอบคำถามก็จะแบบสบายๆ relax ไม่เครียดถามอะไรมาก็ตอบได้หมดแหละ แต่ชอบขวัญอย่างหนึ่งเลย
อะไรคนชื่อขวัญสวยไปทั้งนั้นแหละ